ก็วิภาควิจารณ์ไม่แพ้กันเลยคุณทัศนัย
กรณีที่มีแบบฟอร์มของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตอนหลังนี้เขาเปิดเผยมาแล้วนะคะว่าเป็นโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย
ฟอร์มนี้คุณผู้ชมเป็นการขอข้อมูลนักเรียน
แล้วคุณผู้ชมลองอ่านดูดีทำไมมันขอเยอะเกินไปหรือเปล่า
มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ขอพาสเวิร์ดในการเข้าโทรศัพท์มือถือ
พาสเวิร์ดทั้งเฟซบุ๊กทั้งไอจีทั้งทวิตเตอร์ของนักเรียน

ทีนี้ในโพสต์นี้เมื่อวานนี้คนก็แชร์กันเยอะเลยค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเนี่ย
เขาเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนนี้นะแล้วเขาก็โพสต์ว่า
โรงเรียนคุณทำแบบนี้ผมไม่โอเคครับผมเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนนี้
คุณทำแบบนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลครับ
คุณไม่มีสิทธิ์มาขอรหัสผ่านแบบนี้ผมอยากฝากถึงโรงเรียน
คุณยึดโทรศัพท์อันนี้ยอมรับได้แต่มาขอรหัสผ่านกันแบบนี้
มันยอมรับไม่ได้ครับและที่สำคัญอย่าค้นโทรศัพท์เด็กด้วย
รบกวนทางโรงเรียนคิดไตรตรองให้ดีกว่านี้นะครับ
และทางโรงเรียนไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับ
คุณควรอยู่บนพื้นฐานกฎหมายและสิทธิเสรีภาพของนักเรียน
ถ้าทางโรงเรียนรับทราบปัญหาก็ดีแล้วครับปรับปรุงแก้ไขกันไป
ขอบคุณครับ อะ อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีเนี้ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ
เท่าที่ทราบแบบฟอร์มนี้ทางโรงเรียนเขายกเลิกไปก่อนที่นักเรียนจะได้กรอกแล้วครับ ผู้โพสต์ต้นเรื่องเขาก็ไปตอบค่ะ บอกว่าอันนี้ผมทราบครับ ทางโรงเรียนยกเลิกก็ดีแล้ว แต่ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ควรออกเอกสารแบบนี้เลย
เพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิของเด็ก เรื่องนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ
แล้วคนก็มาบอกเลยบอกว่าอยากรู้ว่าคนทำแบบฟอร์มนี้
เขามีวุฒิภาวะแค่ไหนเขาใช้อะไรคิด เช่นเดียวกันกับ
นายวิโรธลักษณะอดีศรสสพรรคก้าวไกลก็มีการแสดงความคิดเห็นนะคะ
บอกว่าถ้าโรงเรียนจะล้วงข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนขนาดนี้
จะได้เปลี่ยนอาชีพจากครูไปเป็นอาชญากรที่สมบูรณ์แบบไปเลย
ทีนี้พอมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวคุณผู้ชมผู้บริหารเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เรียกประชุมทันทีเลยค่ะทีนี้ศิษย์เก่า คนนึงเนี่ยเขาก็ออกมาขอร้อง
บอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นนะฟังก่อนฟังทางโรงเรียนเขาชี้แจงก่อน
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผอของโรงเรียนคือผอประชวนเขื่อนเพชร
ผอโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายเนี่ยมีประกาศออกมา
ชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าเนื้อหาในเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
พอโรงเรียนรู้เรื่องเนี่ยโรงเรียนเองเนี่ยนะคะก็ระงับการกรอกแบบสอบถามนี้ทันที
เพราะว่ามีการสืบหาข้อเท็จจริงจนรู้แล้วว่าเนี่ยคือความหวังดีของบุคลากรประจำห้องเรียนคนนึง
ซึ่งบุคลากรคนนี้ค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
แล้วผอบอกอีกด้วยนะคะว่าบุคลากรคนนี้เขาก็หวังดีแหละ
ต้องการทราบข้อมูลของเด็กนักเรียนจะได้จัดเตรียมแฟ้มประวัตินักเรียน
ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
แล้วก็มีการสร้างแบบสอบถามนี้เป็นแบบสอบถามการขอข้อมูลของนักเรียน
สร้างโดยภารการไม่ได้ผ่านการตรวจสอบไม่ได้ผ่านการอนุญาตจากทางโรงเรียน
ก็เลยเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าเอ๊ะสรุปแล้วโรงเรียนละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของนักเรียนหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะ พอโรงเรียนทราบเรื่องโรงเรียนก็เลยเตือนแล้วก็เปลี่ยนบุคลากรคนนั้นเนี่ย
ให้ไปปฏิบัติงานในส่วนอื่นแล้ว
ผอบอกด้วยนะคะว่าโรงเรียนไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของนักเรียน
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมแบบสอบถามนี้เนี่ยเขาแจกจ่ายกันในวงจำกัด
ผู้ปกครองบางคนรับแบบสอบถามก่อนเปิดภาคเรียน
เอกสารนี้มันเป็นเอกสารภายในต้องกรอกข้อมูลเฉพาะคนที่จะรับการศึกษาในโรงเรียนนี้
มันไม่ได้มีให้กรอกข้อมูลส่วนตัว
แล้วก็แบบสอบถามอื่นก็ไม่ได้มีการกรอกข้อมูลส่วนตัวเหมือนกัน
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยงการติดโควิด สิบเก้า ของนักเรียนระดับมัธยม
คือให้กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ของนักเรียน
รวมถึงการกรอกแบบสอบถามเท่านั้นไม่ได้มีรายละเอียดในเรื่องนี้
แล้วก็ตอนนี้ทราบเรื่องแล้วผอ.ก็สั่งระงับนี้แล้วนะคะระงับแบบสอบถามนี้แล้วด้วยนะคะ